เขาคุยอะไรร้องไห้ทำไมอะ แดงร้องไห้ทำไม เฮ้ย ร้องไห้ทำไม
เกะกะกองถ่ายวันนี้อยู่กันกับเชอรี่ค่ะ
จะไปเกะกะเจ้าของวันเกิดในวันนี้นะคะ
ก็คือนักร้องหนุ่มรูปหล่อสูงโปร่งจมูกโด่งละกัน
ตามมาดูเลยขอจะไปเกะกะใครค่ะ

คริสต์มาสคือวันเกิดพี่ไง ใช่ อ๋อเหรอ

เกิดวันนี้นี่คือเขาจะหน้าตาดีประมาณไหน

ประมาณนี้ โอ้โหที่สุด
ถ้าเกิดเร็วกว่านี้ณเดชน์ไม่ได้เกิดใช่ไหมพี่

น่าสงสารเนาะเขาจะเซอร์ไพรส์วันเกิด
ก็ต้องทำเป็นไม่รู้เรื่อง แล้วเข้าไป
พี่ยงรู้ไหมว่าเขาจะเซอร์ไพรส์วันเกิด

ไม่เห็นด้วยเออพูดความจริงแต่เขาจุดไฟใช่ไหมแต่ว่าเราไม่เห็นนะเราไม่เห็นอะไรเลย เขาจุดเทียนเอ๊ะเขาจะไปเวียนเทียนหรือเปล่าพี่วันนี้ แต่เขาจุดไฟแล้วนะ จุดเทียนแล้วนะ ไปเวียนเทียนบ้าอะไรไม่ใช่เข้าออกพรรษาแล้ว เขาคุยอะไรเนี่ยร้องไห้
แจงร้องไห้ทำไม
เฮ้ย ร้องไห้ทำไม

รุมชี้เรียกผมว่าแด

เราก็นึกว่านายไล่ออกเราก็นึกว่านายไล่ออก
อันนี้เซอร์ไพรส์เหรอฮะ พูดความจริง จะเข้าจุดไฟใช่ไหม ไฟแล้วนะ

Happy birthday ขอให้

รารถนา Happy birthday Day to you. ขอบคุณครับ รู้ตัวยังคะว่าวันเกิด

อยากให้โควิดหายจากโลกนี้ไปนะครับ
แล้วก็ปีหน้านี้ขอให้ประเทศไทยเราปลอดภัยโควิด
ขอบคุณพี่ยงค่ะ ขอทำท่าเกะกะกอง
ต่อใครเรียกผมวิน